ออกเดินทางจากกรุงเทพมาไม่ไกลก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ทั้งคุณเดียและคุณเล็กจะมาถึงที่หมายตามพิกัดที่เชฟอาร์ตให้ไว้แล้วล่ะครับ
และภารกิจที่รอเขาอยู่ที่ชุมชนแห่งนี้นั้น จะโหดหินขนาดไหน ไปชมกันต่อเลยครับ
โอ้โห อากาศดีนะเนี่ย

พี่จ๋ามาถึงถ่ายรูปเลย

เอาล่ะตอนนี้ค่ะพี่เรามาถึงแล้วชุมชนบ้านรักกะจังหวัดสมุทรปราการ
แต่ว่าเรายังไม่รู้เลยว่าวันนี้พี่เล็กต้องมาทำอะไร

นี่คือคนที่กุมชะตากรรมของพี่ไว้

เชฟขาวันนี้เนี่ยภารกิจที่พี่เล็กเขาจะต้องทำคืออะไรคะ
แล้ววัตถุดิบหลักนะครับที่เป็นวัตถุดิบขึ้นชื่อ

ก็คือปลากระพงและมะพร้าวแกงนั่นเองครับ
อะแล้วที่แรกเนี่ยเราจะต้องทำอะไรก่อนคะเชฟ
คุณเล็กจะต้องทำการเหวี่ยงแหจับปลากระพง

ซึ่งปลากระพงไซส์ที่คุณเล็กจะต้องจับให้ได้ทั้ง สาม ตัวนั้นนะครับ

โดยทั้งสองภารกิจนี้ผมจะมีเวลาให้คุณปฏิบัติ
ภารกิจรวมกันทั้งหมดเป็นเวลา สิบเก้า นาทีครับ

ครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

นี่คือพี่เจี๊ยบ ใช่ไหมคะ พี่เจี๊ยบเป็นผู้ดูแลที่นี่ ครับผม
พี่เจี๊ยบจ๋าวันนี้เนี่ยจะบอกว่าพี่เล็กเนี่ยเขาต้องมีภารกิจที่จะต้องมาทำก็คือจับปลากระพงขึ้นมาให้ได้สามตัว
แต่ว่าตัวหนึ่งเนี่ยมันต้องสองกิโลขึ้นไป

พี่เล็กจ๋า วันนี้มีตัวช่วยจำได้หรือเปล่า ครับ อ๋อพี่คนนี้จำหมวกพี่เขาได้ฮะ
คือจะบอกว่าตัวช่วยอันนี้เนี่ยที่ได้มาก็คือพี่เนี่ยมีหน้าที่เหวี่ยงแห แล้วก็ดึงแหขึ้นมา อ่า
แล้วพี่พี่คนนี้จะไป ช่วยจับ ขึ้นมา แล้วพี่คน นี้เนี่ยเขาจะไปช่วยเอาปลาออกจากแห
โอเคครับ นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวพี่ ไปประจำที่ไปเรียนรู้การเหวี่ยงแหก่อนเลยค่ะ ครับ

พี่เจี๊ยบเป็นไงนี่ งอก

พี่ เอาละครับ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะแหม่ร้อนวิชา

แล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาติดอุ๊ยกระตุกแล้วอะเห็น น่ะ มันจะกระตุกกระตุกฮะ กระตุกทีนึงครับ
ตอนนี้ประมาณสิบห้าตัวนะฮะที่เห็นนะครับ ยัง
พี่เหมือนมันมีหลุดไปหนึ่งตัวเลยอะ
มันได้เป็นก้านกระเทียมอะไรมาไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้ครับ

อ่าอีกทีตอนนี้เวลาผ่านไปหนึ่งนาทียี่สิบวิค่ะ

กำลังเขาจะกำลังจะเหวี่ยงอีกรอบนึงแล้ว

โอ้โห อะไร

คราวนี้แหละครับ เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย

นี่ไงล่ะ ครับ อุ้ยเก่งมาก
เก่งมาก เก่งมาก

อย่างเงี้ย คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เนี่ย

แล้วดูลักษณะเนี่ยตัวนึงเนี่ยเกินสองกิโลแน่นอน

ไปค่ะพี่จัดการอีกตัวหนึ่ง

เหมือนไม่นี่มันจะฮะ ได้ไหมเจ็ดนาทีแล้วนะ

ผ่านไปเจ็ดนาทีครึ่งแล้วค่ะ
เราจะคอยให้กำลังใจเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ

คราวนี้พี่ว่าได้ไหมได้ไหม
อะอย่างงี้ สวยสวย อย่างงี้สวย อุ้ยคราวนี้เหวี่ยงสวยมากเลยอะ ได้ไหมอะแปดนาทียี่สิบวิแล้วนะคะ

ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมพี่เล็กได้ตัวที่สามขึ้นมาแล้วค่ะเอามาชั่งกิโลแล้ว
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เท่าไหร่ฮะ สามโลกว่าๆประมาณสามโลครึ่ง สามหยุดเวลา เก่งมากค่ะ ถือว่าภารกิจแรกเนี่ยนะคะ
สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย แต่ทีนี้ภารกิจต่อไปจะต้องไปไหนคุยกับเชฟ
ครับ เชฟคะ อ่าเป็นยังไงบ้างครับกับภารกิจในการจับปลากระพง
ภารกิจแรกเนี่ยพี่เล็กทำสำเร็จไปแล้วค่ะ มาเชฟบอกภารกิจต่อไปได้เลยค่ะ

และส่วนภารกิจต่อไปนะครับ คุณเล็กจะต้องทำการสอยเก็บมะพร้าวแกงจากต้นให้ได้ทั้งหมดหนึ่งตะกร้าครับ
แล้วถ้าเกิดว่าทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จล่ะคะ
คุณจะได้วัตถุดิบปริศนาของเราไปแทน ซึ่งวัตถุดิบปริศนาของเราในวันนี้นั่นก็คือมะพร้าวเผาครับ

สวัสดีค่ะ
ไปค่ะ เดินทางตามหาต้นมะพร้าวกัน

พี่แต่ตอนเดินผ่านมามันจะมีแบบพวกต้นมะพร้าวต้นเตี้ย
ต้นเตี้ยๆลูก เขียวๆใช่ไหมครับ กับต้นมะพร้าว สูง
อันนั้นเนี่ยเป็นมะพร้าวที่เราดื่มน้ำกันหรือมะพร้าวน้ำหอม
อ๋อเหรอแต่ถ้าเกิดว่าเป็นต้นสูงแบบนี้เขาเอาไว้ทำอะไรนะคะ

แต่อย่างนี้ครับหมายความว่ามันจะมีทั้งลูกสีเขียวและลูกสีน้ำตาล

เราต้องเลือกลูกที่แก่แล้วครับก็คือลูกสีน้ำตาล

ครับ อ๋อ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพี่ก็เลยต้องสอยเฉพาะลูกสี น้ำตาลสีน้ำตา

ก่อนอื่นค่ะพี่จ๋าพี่มีตัวช่วยนะจ๊ะ

ใช่ไม่ว่าจะหล่นตรงไหนเนี่ยพี่เขาจะเป็นหน่วยที่แบบระวังหัวเอง
แล้วก็ไปเก็บมาแล้วก็มาใส่ตะก้าให้

เราจะใช้ไม้สอยครับซึ่งเป็นไม้ยาวพิเศษ

เราก็เลยนำไม้ไผ่ยาว แปด เมตรมา
เอาล่ะพี่เจี๊ยบตอนนี้เขาประจำที่แล้ว นะคะเริ่ม จับเวลาแล้วนะคะ โอ้โหแต่มัน
นี่ เวลาเดินแล้วค่ะพี่เล็ก

นี่ได้แล้วหนึ่งลูกสิบนาทีสิบเจ็ดวิ
ลงมา เอ้ยเฮ้ยสองลูกเฮ้ย
อ้ายเอาติดปลาย ไม้มาด้วยจ้าลงน้ำไปเลย อ๋อ ลงด้วย
ตอนนี้นะคะ สิบสาม นาที สามสิบสี่ วิแล้ว
เอาสี่แล้วเอามาต่อเลยครับผม ลงเลย
อุ้ย อันอื่นไม่เอา เอาแต่ลูกมะพร้าว
โอ้โห ดกมากอะ นี่โอ้โห ใช้ได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ที่หล่นมาคือต้องแก่แบบนั้นเลยใช่ไหมคะพี่ เจี๊ยบเร็วค่ะพี่เล็ก ครับ
อีกสามนาทีค่ะได้ไหมได้ไหมมาแล้วมาแล้ว
เอาสิบหกนาทีสามสิบวิค่ะ ตรงนี้ใช่ป่ะ

อึสโอ้ โห โอ้ ย ใกล้เต็ม ตะกร้าแล้วนะคะพี่เล็ก เราว่า น่าจะได้แล้ว มั้ง เต็มแล้ว มั้ง
ครับ ตอนนี้ใกล้จะสิบแปดนาทีแล้วค่ะอีก ลูกเดียวก็ได้ ครับ
เต็มแล้ว ได้ไหม ได้ไหม เร็วค่ะ เร็ว
แล้วค่ะ เย้ลูกสุดท้ายพี่เก็บเองเลย
ใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าเอ้ยอะหยุดเวลาเป็นที่ เรียบร้อย อ๋อ
มาค่ะพี่เจี๊ยบมาตรวจสอบดูหน่อยว่าใช้ได้ไหม
จะได้ครับ แปลว่าภารกิจที่สองอันนี้นะคะทำไปภายในเวลา สิบแปดนาทีสี่สิบวิ
ว่าผ่านใช่ไหมฮะผ่านค่ะผ่านฉลุยสองภารกิจเลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเนี่ยเอาวัตถุดิบไปให้เชฟกันดีกว่า ครับ
ตอนนี้ต้องขอขอบคุณพี่เจี๊ยบนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากครับพี่เจี๊ยบครับ
อะพี่ไม่แบกเหรอคะ แบกสิคะ เราต้องเอาไปให้เชฟนะคะ

ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมไปเลยครับสำหรับคุณเล็กของเรา
ถึงแม้จะเจองานหนักอย่างการเหวี่ยงแหจับปลาหรือการสอยมะพร้าวแกง
แต่เขาก็ทำออกมาได้ดีแบบไร้ที่ติ แล้วในภารกิจสุดท้าย
เขาจะยังรักษาฟอร์มเก่งแบบนี้ไว้ได้อีกหรือไม่ มาลุ้นกันต่อช่วงหน้าครับ